ที่ทำเป็นอยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นวิกฤตการณ์ที่จะต้องจับตามอง
ก็เป็นเรื่องของสภาพอากาศสภาพฝนทิ้งช่วง
ก็เลยทำให้เรื่องของภัยแรงเนี่ยน่ากลัวนะคะ

โดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาบึงกระโตนค่ะ
นายกเนี่ยเคยสั่งการให้ไปแก้ปัญหาภัยแล้งจุดนี้มาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยแห้งขอดน้ำไม่มีเหลือกักเก็บเลยนะคะ
ส่วนที่จังหวัดนครพนมน้ำโขงลดผิดปกติ
จนรอยพระพุทธบาทอายุ สองพัน ปี
โผล่ให้เห็นได้ชัดเจนทั้งๆที่ตอนนี้อยู่ในช่วงฤดูฝน
เห็นชัดเจนโผล่ขึ้นมากลาง น้ำแบบนี้เลยอะ ค่ะ
สำหรับสถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดนครพนมค่ะ
ก็ยังส่งผลกระทบต่อเนื่องระดับน้ำโขงลดลงถึงขั้นวิกฤต
มากที่สุดในรอบเกือบร้อยปีเลยนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณวัดบ้านวนพระบาทในอำเภอท่าอุเทน

มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวเดินทางมากราบไหว้
รอยพระพุทธบาทศักดิ์สิทธิ์อายุราว สองพัน ปี
โผล่มากลางน้ำโขงในช่วงฤดูแล้ง
ระหว่างเดือนมีนาคมถึงเมษายนของทุกปี
ซึ่งปกติก็จะไปโผล่ประมาณต้นปีอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้ว
รอยพระพุทธบาทกลับโผล่ให้เห็นอย่างชัดเจน
ในช่วงฤดูนี้ซึ่งผิดปกติ
ปกติเนี่ยเขาจะโผล่ให้เห็นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
ยอมรับว่าปีนี้น้ำโขงลดผิดธรรมชาติมาก
เชื่อว่าอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าปัญหาภัยแรง

เนื่องจากน้ำในแหล่งน้ำต่างๆเริ่มแห้งขอด
นาข้าวของชาวบ้านเริ่มขาดน้ำ
ซึ่งหากยังไม่มีฝนตกมาในสัปดาห์นี้
อาจจะส่งผลกระทบต่อแล้วก็สร้างความเดือดร้อน
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกค่ะ

โขงที่เริ่มลดลงเนี่ยก็เห็นเป็นเกาะแก่งเหมือนกันเลยค่ะ
สันดอนทรายหลายจุดก็โผล่ขึ้นมาให้เห็น
กระทบกับการสัญจรทางเรือนะคะต้องใช้ความระมัดระวัง
โดยเฉพาะเรือขนส่งสินค้าระหว่างไทยลาว
ถึงกับต้องลดน้ำหนักที่บรรทุกสินค้ากันเลยทีเดียว
แล้วก็ต้องใช้คนขับเรือที่ชำนาญเส้นทางเดินเรือเป็นพิเศษด้วย
โดยระดับน้ำที่ลดลงนี้ยังส่งผลกระทบกับระบบผลิตประปา
และแรงดันน้ำที่ส่งไปให้ประชาชนก็ลดต่ำลงไปอีก
ส่วนการวัดระดับน้ำโขงที่สวนอุทธกวิทยาหนองคายกรมทรัพยากรน้ำ
ตอนนี้วัดอยู่ที่ แปดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ต่ำกว่าตลิ่งถึง สิบเอ็ด เมตรนะคะ
ทุบสถิติระดับน้ำโขงต่ำที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่จังหวัดนครราชสีมาภัยแล้งก็วิกฤตหนักเช่นกัน
โดยเฉพาะที่เนี่ยค่ะบึงกระโตนในตำบลประทาย
ตอนนี้กลายสภาพเป็นบึงที่แห้งขอดไม่มีน้ำเหลือกักเก็บเหลืออยู่เลย
แล้วก็ไม่สามารถส่งน้ำไปใช้ในภาคการเกษตรได้
นอกจากนี้นาข้าวที่อยู่รอบๆบึงกระโตนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่
ก็ได้รับความเสียหายต้นข้าวตอนนี้ทั้งหมดเริ่มเหี่ยวเฉา
แล้วก็ใกล้จะยืนต้นตายทั้งหมดแล้ว
ชาวนาในพื้นที่บอกว่าปีนี้ฝนทิ้งช่วงนานมาก
ทำให้ไม่มีน้ำสูบมาเลี้ยงต้นข้าว
ชาวนาต้องปล่อยให้ต้นข้าวตาย
อีกทั้งน้ำในบึงก็ยังไม่เพียงพอสำหรับผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน
ทำให้ตอนนี้ค่ะชาวบ้านในสี่หมู่บ้านกว่าสองร้อยหลังคาเรือน
เริ่มได้รับความเดือดร้อนแล้ว
สำหรับบึงกระโตนแห่งนี้เป็นแหล่งน้ำที่นายกรัฐมนตรี
เคยสั่งการให้แก้ปัญหาภัยแล้งเมื่อปี สองพันห้า
จนกระทั่งประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนักในปีนี้ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่อยู่ริมน้ำโขงก็ต้องเตือนกันหน่อยนะคะ
กรกฎานี้เนี่ยระดับน้ำโขงมันก็จะมีทั้งลดลงอย่างวิกฤต
แล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นจนล้นอย่างรวดเร็วด้วย
เพราะว่าทางเขื่อนสยบุรีของที่ลาวที่เป็นเขื่อนขนาดใหญ่
เขาจะมีการทดสอบเรื่องของการปั่นกระแสไฟฟ้า
ก็จะทดสอบเรื่องการเปิดปิดน้ำระบายน้ำในเขื่อนของเขาด้วย
มันก็เลยเป็นเหตุให้น้ำโขงลดนะคะ
แต่ว่าถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะเพิ่มอย่างรวดเร็ว
ก็เตรียมตัวด้วยอาจจะมีน้ำล้นอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันได้นะคะ
ก็ดูแลเรื่องของสิ่งของกันให้ดีค่ะ